นอกจากโจรขโมยที่เตือนกันก็เรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอแหละ
เราเล่ากันแทบทุกวันเลยมันเป็นวัฒนธรรม
เป็นเรื่องราวที่เราเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวของเหล่างูเงี้ยวเขี้ยวขอ
แล้วก็จัดอันดับมาเลยว่าห้าอันดับแรกที่มันมีความยักษ์ความใหญ่ตัวยาวเนี่ยมีแบบไหนที่ไหนกันบ้างนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วตั้งสติให้ดีแล้วไปดูห้าอันดับงูยักษ์กันค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวคราวเกี่ยวกับงูบุกบ้าน
กันเป็นประจำตามหน้าจอทีวีหรือหน้าหนังสือพิมพ์
วันนี้เราจัดหนักจัดเต็มรวบรวมเหล่าบรรดางูยักษ์มาฝากถึงห้าอันดับด้วยกัน
แต่ละอันดับจะใหญ่ขนาดไหนและทำให้คุณผู้ชมขนลุกหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่อันดับที่ห้างูยักษ์ครองสามวาขนาดสามเมตร
ว่ากันว่าต้องใช้เวลาเกือบเดือน

ล่ะเจ้างูเหลือมยักษ์คลองสามวาที่มีเจ้าของบ้านถ่ายคลิปไว้ได้
แล้วนำมาโพสต์โซเชียล
หลังจากนั้นมือปราบอสรพิษได้โพสต์เกี่ยวกับภารกิจการจับงูในพื้นที่
ทั้งขุดหลุมล่อและวางกับดักมานานกว่าสัปดาห์
กระทั่งจับงูได้สำเร็จ

ตัวนี้ยาว ยาวเหยียดเลย ตอนนี้ถือว่าเป็นงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่นะฮะ
ใหญ่ก็สามเมตรกว่า

คลิปที่ได้เห็นนี้เป็นของคุณนิกนิรุธชมงามยูทูบเบอร์คนดัง

เชี่ยวชาญเรื่องงูเจ้าของฉายามือปราบอสรพิษได้โพสต์คลิป
ขณะที่จับงูเหลือมความยาวกว่าสามเมตรได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านย่านคลองสามวา
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวกันกับที่พบงูเหลือมยักษ์
ต่อกันที่อันดับที่สี่งูหลามขนาดใหญ่สองตัวขนาดกว่าสี่เมตร
ไปกันที่บริเวณโคนกอไผ่ในสวนของคุณป้าบุญศรีแก่นทรัพย์ชาวจังหวัดอ่างทอง
งานนี้มาตัวเดียวไม่ว่านี่เล่นมาด้วยกันสองตัว
ชาวบ้านสันนิษฐานว่างูสองตัวนี้น่าจะแอบลงโอ่งมาผสมพันธุ์กัน
เจ้าหน้าที่ปเต็กตึงต้องใช้อุปกรณ์บ่วงค่อยคล้องคองูหลามทีละตัว
ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะเจ้างูหลามทั้งสอง
มันมีท่าทีดุร้ายชกต่อสู้
พอจับออกมาได้ก็นำมาวัดขนาดตัวแรกยาวกว่าสี่เมตร
น้ำหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัมคาดว่าเป็นตัวเมีย
ส่วนอีกตัวยาวประมาณสามเมตรครึ่งน้ำหนักประมาณสามสิบกิโลกรัม
เล็กกว่าตัวแรกและคาดว่าเป็นตัวผู้
ต่อกันที่อันดับที่สามงูจงอางขนาดเกือบสี่เมตร
อยเข้าไปซุกอยู่ใต้ซากสังกษี

ในพื้นที่บ้านหนองกกหมู่สองตะบนสายไทย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องลื้อไม้หรือสังกษีเพื่อหางู
ปรากฏว่างูนอนขดตัวอยู่ใต้สังกษี
เจ้าหน้าที่จึงค่อยยกสังกษีขึ้น
แล้วค่อยใช้มือเปล่าเข้าไปจับที่หัวของงูจงอาง
อย่างช้าแล้วดึงออกมา
เมื่อจับออกมาแล้วพบว่างูจงอางตัวนี้เป็นเพศผู้ยาวสามเมตรครึ่ง
ต่อกันที่อันดับที่สองงูเหลือมยักษ์ขนาดแปดคนหาม
ไปกันที่หมู่หกตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
สาวเจ้าของที่ดินลุยทางย่าปรับที่จะลงปลูกต้นกล้วย
แต่ขณะกำลังไล่ถางย่าไปเรื่อย
ถึงกับต้องสะดุ้งโหยงขวัญหนีดีฟอร์เลยทีเดียว
เพราะเธอไปจ๊ะเอเข้ากับงูเหลือมตัวใหญ่
งานนี้เนี่ยต้องทิ้งมีดทิ้งจอบแล้ววิ่งหนีกันแบบไม่คิดชีวิต
พอตั้งหลักได้ก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยและเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันจับ
โดยมีชาวบ้านจำนวนแปดคนกำลังช่วยกันดึงงูเหลือมออกจากพงหญ้า
ซึ่งงูมันมุดหนีเข้าไปหลบอยู่ข้างใน
งานนี้ต้องใช้รถแบ็คโฮมาช่วยแหวกทางย่าออกเลยทีเดียว
เพื่อให้พื้นที่เตียนโล่ง
ทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันออกแรงดึงหางูอยู่พักใหญ่
จนเวลาผ่านไปสามสิบนาทีจึงสามารถจับงูออกมาได้
และพบว่าเป็นงูเหลือมตัวลายพร้อยขนาดมหมา
วัดความยาวได้กว่าหกเมตร
น้ำหนักน่าจะประมาณร้อยกิโลกรัม
ต้องใช้คนในการหามถึงแปดคนด้วยกันเลยทีเดียวล่ะครับ
และเจ้าของอันดับที่หนึ่งก็คือ
งูเหลือมยักษ์ขนาดหกเมตรห้าสิบเซนติเมตร

เห็นแล้วก็นึกว่าเจอกับอนาคอนด้า
เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อบตบ้านฉลงอำเภอบางพลีห้าคน
ช่วยกันแบกแทบไม่ไหว
พี่เจ้าหน้าที่เล่าว่าได้รับแจ้งมาจากเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
ภายในหมู่บ้านชื่อดังในพื้นที่ตำบลบางพลี
ว่าพบงูเหลือมตัวนี้กำลังเลื้อยพาดอยู่บนกำแพงบ้าน
งานนี้เนี่ยกว่าจะจับได้ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาปีนขึ้นไปบนกำแพงบ้านที่สูงพอสมควร
เพื่อที่จะจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ใช้เวลากันไปกว่าสามสิบนาที
จึงสามารถจับงูลงมาได้และวัดขนาดแล้วมีความยาวกว่าหกเมตรห้าสิบเซนติเมตร
และมีน้ำหนักกว่าแปดสิบกิโลกรัม
สำหรับเจ้างูทุกตัวที่เรานำเสนอในวันนี้
หลังจากที่เจ้าหน้าที่จับตัวแล้วก็นำกลับไปคืนสู่ธรรมชาติทุกตัวเลยล่ะครับ

ให้ใหญ่และยาวกว่านี้อีก

การเรานี่เหมือนเพื่อนรักสัตว์โลกเหมือนกัน
แต่จัดอันดับมามีตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
เห็นตัวเดียวกันว่าขนลุกตกอกตกใจแล้ว
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันถ้าบ้านไหนเจองูจะตัวเล็กตัวใหญ่

นะสบายใจปลอดภัย บอกตลอดข่าวด้วยเดี๋ยวจะไปทำข่าวให้

ข่าวต่อไปไปที่ไหนนะ